หาหมอเถอะค่ะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน

ฝากเอาไว้ในโลกโซเชียลถึงผู้ชายที่มาขโมยชุดชั้นในของเธอ

เขาบอกว่าโอ้โหดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วเห็นหน้าชัดเจนมาก
แถมบรรจงเลือกเฟ้นสัญหาแต่ชุดชั้นในที่ดูลักษณะแล้ว
เจ้าของใส่ซ้ำแล้วซ้ำอีก
คือขโมยแล้วยังไปเลือกอีกอะนะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมไปดูคลิปกันเลย
เนี่ยค่ะ เดินเข้ามาแบบประหนึ่งเป็นบ้านตัวเอง
คุกเข่าลงข้างราวตากผ้าแล้วค่อยเลือก
ตัวไหนดีนะตัวไหนที่ชอบตัวไหนที่ใช่
ยัดใส่กางเกงตัวเองเดินออกไปเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่ากล้องน่ะเห็นหน้าชัดเจนแต่ที่เราเบลอไว้
เป็นเพราะว่าเจ้าของเรื่องเขายังไม่ได้ไปแจ้งความ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ไง
เราก็ไม่สามารถเอามาออกอากาศได้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรย่านรัตนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ทุ่มครึ่งแปดสิงหาคมก็ไม่ได้ดึกดื่นอะไรเลยนะ
ทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านจัดสรรย่านนั้นนะคะ
ก็บอกว่ามีหลายคนค่ะที่เคยโดนขโมยชุดชั้นใน

ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
หนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยเขาเล่าว่าต้นเดือนที่ผ่านมา
มีคนร้ายมาด้อมมองจับประตูบ้านเธออยู่หลายรอบ
แล้วอยู่คนร้ายก็เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ
นี่เนี่ยจับจับแล้วก็เปิดประตูเข้าไป

เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แถมลองไปถามดูบ้านหลายหลังที่อยู่ในซอยเดียวกัน
ก็โดนขโมยชุดชั้นในเหมือนกันนะคะ

โจรโรคจิตจะย่องเข้ามาขโมยกางเกงในถึงหน้าบ้าน
เดี๋ยวนี้ตากผ้าตากติดประตูไม่ได้แล้วนะ

ไม่งั้นเนี่ยของหายชุดชั้นในหายอีก

เราก็ดันเข้าไปข้างในกลัวมากเลย

พอตากผ้าป้าจะดันเข้าไปข้างในหมดเลย

ไปไหนก็ไปส่งร้านไปเรียนไปอะไรไม่เคยใส่เลย

แต่ตอนนี้ไปไหนต้องใส่กุญแจแล้ว

เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูทรบางบัวทองแล้ว

วจเร่งจับคนร้ายมาถ้าไม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็พาไปรักษาอาการเถอะค่ะก็น่าจะต้องมีอาการทางจิตอยู่บ้างแหละ
ขอให้จับคนร้ายได้โดยเร็วนะคะเรื่องแบบนี้ผู้หญิงเนี่ยหวาดผวาไปหมดแล้ว